พ่อแม่นะคะแล้วก็ครอบครัวของน้องไก่วัยเจ็ดขวบ
ที่ตอนแรกหายออกไปจากบ้านนะคะแล้วก็พบกลายเป็นศพ
ได้ทำพิธีชาปนกิจศพส่งลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย

ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชายค่ะ

ค่ะ เปลวเพลิงโหมไหม้ร่างไร้วิญญาณของน้องไก่วัยเจ็ดขวบท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของพ่อแม่และครอบครัวที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าน้องไก่จะด่วนจากไปก่อนวัยอย่างไม่มีวันกลับ
ปู่ประยูนปิ่นทองวัยห้าสิบเจ็ดปีปู่ของน้องไก่ยังคงรับไม่ได้กับการจากไปของหลานชายครั้งนี้ยอมรับว่าตั้งแต่หลานจากไปหลานไม่มาสัมผัสให้เห็นเสียใจที่หลานคนเดียวที่ตัวเองรักมากที่สุดกลับมาทิ้งไปอย่างไม่ทันตั้งตัว
ไปให้ไม่ต้องห่วงปู่ไปเลยลูก ไปให้สบายเลยลูกเอ้ย อยู่ก็อยู่กันสองคนน่ะ

เมื่อก่อนเราไม่เคยเนอะแล้วเราก็เสียใจเนอะเป็นใครมั่ง
เพราะไม่คาดคิดว่าการมาเจอหน้าลูกชายครั้งนี้กลับต้องมาเจอในงานศพลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย
ถึงตอนนี้ไม่ติดใจการเสียชีวิตของลูกชายเพราะแพทย์ยืนยันผลชัดเจนว่าน้องไก่จมน้ำเสียชีวิต
เสียใจค่ะก็พูดไม่ออกอะก็พอดึงลูกลูกมาก็เดินออกมาเลย
ไม่มีอะไรคาใจแล้วค่ะ ค่ะเพราะว่าก็ชนะสูตรแล้วเนาะว่าน้องตกน้ำจริงค่ะก็ไม่ได้มีอะไรคาใจแล้ว
กลับไปทันทีที่น้องไก่วัยเจ็ดขวบหายตัวออกไปจากบ้านตั้งแต่ช่วงสายของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
ระหว่างนั้นหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าการเสียชีวิตของน้องไก่อาจมีเงื่อนงำ
ก่อนทางญาติจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ระดมกำลังตามหาในวันที่ สามสิบ เมษายน หลังน้องหายตัวไปสองวัน
แต่กลับพบปู่ที่อยู่ในสภาพเมาไม้จนเจ้าตัวถูกตำหนิว่าไม่ดูแลหลาน
กระทั่งหนึ่งพฤษภาคมพบน้องไก่กลายเป็นศพลอยน้ำห่างจากบ้านราวสองกิโลเมตร
แพทย์ชนสูตรพบน้ำในปอดปริมาณมากไม่มีบาดแผลตามร่างกายจึงไขข้อสงสัยการเสียชีวิตได้ว่าอาจจะเป็นเพราะความซุกซนพลัดตกน้ำ
เหลือไว้เพียงอุทาหรณ์ให้กับครอบครัวที่จะไม่ทำให้เกิดเหตุซ้ำรอย
สุทธิเกียรติเกษมหิรัญโยดมถ่ายภาพ ระวีการแก้ววิจิตรข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน